ชมทหารไปแล้วชมตำรวจบ้างค่ะ
คราวนี้ไปชมตำรวจทางหลวงคือรถนักเรียนจอดเสีย
แล้วเดี๋ยวดูนะตำรวจทางหลวงไปช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีเห็นไหมคุณ
รถนักเรียนเด็กใส่ชุดอะไรนะเนธนารี
ใส่ชุดนักเรียน แล้วดูสิ ชุดพละ
โอ้โหเด็กผู้หญิงต้องไปเข็นรถ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้รถรับส่งนักเรียนเนี่ยนะคะจอดเสีย
อยู่ตรงริมถนนพะหนโยธินขาออกคุณผู้ชม
จุดตรงนั้นเป็นช่องทางคู่ขนานที่อำเภอคลองหลวง
แล้วตำรวจกับเด็กนักเรียนก็ต้องช่วยกันล่ะค่ะ
เข็นรถเข้าข้างทาง
รถนี้เป็นรถของโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม
เด็กอยู่เต็มคันรถเลยพอ
พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าเครื่องยนต์มันเสีย
มันขับต่อไม่ได้ถ้าเกิดเครื่องยนต์เสีย
มันไม่ใช่แค่น้ำมันหมดเติมแล้วก็ขับได้ไง
ทีนี้ก็เลยต้องเอาเด็กลงจากรถก่อน

แล้วระหว่างที่รอเนี่ยมีตำรวจทางหลวงก็มาช่วยเหลือค่ะ
พาเด็กนะส่งที่บ้านพักทุกคนเลย
คืออันนี้มันเกิดขึ้นหลังเลิกเรียน

รถนักเรียนกำลังจะไปส่งเด็กที่บ้าน
แต่พอรถมาเสียแบบนี้ไปส่งไม่ได้
ตำรวจก็พาไปส่ง
เด็กรู้สึกดีใจนะเพราะอะไรรู้ไหม

คราวนี้นี่เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งรถเก๋งตำรวจนี่

ตำรวจก็กระจายพาเด็กๆส่งตามบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ขอบคุณคุณตำรวจทางหลวงมากเลย
ช่วยมาส่งถึงบ้านเลยนะคะ